ครับที่เชียงรายนะครับมีภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับ
ทำให้เห็นผู้ชายคนหนึ่งเมานะเมาแล้วก็คลุมคลั่งขาดสติ
อารวาสทำลายข้าวของในห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาลนะฮะค่ะ
ตรงนี้ครับทุกผู้ชมครับเห็นไหมฮะ เนี่ยเจ้าหน้าที่ก็พยายามที่จะ
เอาตัวกันนะฮะแต่เอาไม่อยู่ครับดิ้นไปดิ้นมา นี่คือเมาอยู่ข้างทางนะครับ
แล้วก็หมดสติไปเขาพามาส่งโรงพยาบาล สุดท้ายครับดูฮะ โอ้โห ค่ะ
กว่าจะล็อกกว่าจะเอาอยู่นะครับโรงพยาบาลเวียงแก่นนะครับ
จังหวัดเชียงรายนะครับผู้ชายคนนี้ก่อเหตุเอาไว้ห้าทุ่ม
คืนวันที่ยี่สิบเจ็ดธันวาคมนะครับชื่อว่านายเฉลิมชัยนามสกุลแซ่ลี
อายุยี่สิบหกปีครับตอนนั้นอยู่บนเตียงแล้วนะฮะ
เจ้าหน้าที่กำลังจะช่วยรักษาบาดแผลที่ศีรษะกับแขนขา
ไม่รู้บาดเจ็บมาจากไหนเมามาด้วยนะครับมีคนเอามาส่งโรงพยาบาล
แต่อยู่ดีดีกับคลุ้มคลั่งขึ้นมาอารวาสแบบนี้ครับ ทำลายข้าวของนะ
พยาบาลกับแพทย์เนี่ยต้องช่วยกันระงับอาการนะครับ สุดท้ายเนี่ยพยายามจะเอาเชือกผูกรัดกับเตียง
ฉีดยาระงับอาการให้ เห็นไหมมือข้างหนึ่งก็รัดไว้แล้ว
ยังดิ้นจนหลุด นะรอปภเนี่ยต้องมาช่วยกันนะครับ ค่ะ
อุปกรณ์เนี่ยพังเสียหายเยอะแยะไปหมดกว่าที่จะระงับเหตุกว่าจะคุมตัวได้
ไล่ไปหลายจุดเลยอะ นี่ฮะ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลเวียงแก่นบอกว่า
เหตุการณ์นี้ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนะครับแพทย์กับพยาบาลเจ้าหน้าที่ทุกคนเนี่ย
ขวัญเสียหมดนะครับ ตอนนี้คนก่อเหตุเนี่ย
เท่าที่สอบถามกันเนี่ยนะฮะแล้วก็สอบสวนกันได้เนี่ย
คือไปดื่มเหล้าฉลองปีใหม่มาค่ะนะแล้วมีอาการบาดเจ็บจากการคุ้มคลั่ง
อารวาสอะไรพวกนี้เขาก็พามาส่งโรงพยาบาล เจ้าหน้าที่พยายามช่วย
ก็มาคลุ้มคลั่งอีก อืม
ผู้ป่วยเนี่ย อย่าโวยวายแล้วก็ถึงขั้นทำร้ายร่างกายเจ้าที่แล้วก็
ทำลายทรัพย์สินของโรงพยาบาลเสียหาย ผมก็เลยให้ทางเจ้าที่โรงพยาบาลเนี่ย
ไปแจ้งความไว้ก่อนเลยเบื้องต้นนะ แล้วพอวันถัดมาก็ไปแจ้งความเพิ่มเติม
ในข้อหาทางแพ่งเรื่องทำลายทรัพย์สินทางราชการ
เฉลิมชัยตอนนี้ได้สติแล้วนะครับเขาก็อัดคลิปนะขอโทษโรงพยาบาล
บอกว่าทำไปเพราะเมาแล้วก็ขาดสติผมก็กราบขอโทษครับขออภัย ผมก็กราบขอโทษครับขออภัย กับทางโรงพยาบาลเวียงแก่นครับ กับทุกท่าน

โอ้โหนะนี่ฮะอะไรนี่ยังไม่ปีใหม่ดีเลยนะ โอ้โหดูไม่จืดเลยค่ะ
ฉลองซะแบบอะไรจะขนาดนี้ ตำรวจสพเวียงแก่นแจ้งข้อหา
เฉลิมชัยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการเสพสุราแล้วก็อาละวาด
เนี่ยนะฮะท่านผู้ชมครับทำร้ายร่างกายผู้อื่น

นะเดี๋ยวโรงพยาบาลเขาคงแจ้งข้อหาเพิ่มเติมนะฮะ
เรื่องของทรัพย์สินข้าวของต่างที่พังเสียหาย